คนก็ได้ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวญี่ปุ่นนะคะให้ผ่านภัยธรรมชาติครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย
รวมไปถึงศิลปินดาราในบ้านเราก็เช่นกันนะคะที่พากันโพสต์ภาพและข้อความ
เฟเจแปนเพื่อส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวญี่ปุ่นให้ผ่านเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้นะคะ
ขณะที่ครอบครัวของกายฮารุที่อยู่ระหว่างพาลูกไปเที่ยวพักผ่อนที่กรุงโตเกียว
ก็ได้เจอกับอิทธิพลของพายุใต้ฝุ่นฮากิบิสนะคะก็ได้โพสต์ภาพให้เห็นสภาพของซูเปอร์มาร์เก็ตที่แทบไม่เหลืออะไร
แล้วก็ทุกคนเนี่ยพากันกักตุนอาหารนะคะคุณผู้ชมคืออันนี้เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานแล้วนะ
ฮารุบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนตอนเมืองไทยเจอน้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลายๆคนน่าจะจำกันได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันสร้างความสูญเสียแค่ไหนนะ
ซึ่งเหล่าฟอลลอเวอร์ก็ได้แสดงความเป็นห่วงแต่เจ้าตัวยืนยันนะคะว่ายังปลอดภัยดีค่ะ
เช่นเดียวกับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะที่พักภารกิจน้ำท่วมพาลูกๆไปพักผ่อนที่โตเกียวก็เจอเข้ากับไต้ฝุ่นฮากิบิสเหมือนกันค่ะ
พี่ไทยเนี่ยได้อัดคลิปรายงานสถานการณ์ให้ดูกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะยืนยันว่าตนเองแล้วก็ครอบครัวปลอดภัยดี
คลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นคลิปของเมื่อวานแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์เอาไว้แบบนี้ล่วงหน้าอยู่แล้ว นะคะ ยังไงคนไทยที่อยู่ที่โน่นรวมไปถึงคนญี่ปุ่นทางเรา เองก็ขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ อืม ค่ะพี่ไทยเจอทั้งน้ำท่วมเจอทั้งพายุที่ญี่ปุ่นนะจ๊ะขอให้คนไทย ทุกคนเดินทางกลับมาประเทศไทยด้วยความปลอดภัยแล้วกัน อืม ใช่